ต่อกันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ

อำเภอเมืองอุบลราชธานีร้องเรียนว่า
ไฟไหม้กองขยะกลางทุ่งนาใกล้กับชุมชนเกิดควันจนหายใจลำบาก
และเสื้อผ้าที่ซักตากไว้ก็มีกลิ่นเหม็นครับ
นายเจษดาวันนาผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดที่รับร้องเรียน
เมืองต้นได้ตรวจสอบว่าพบกองขยะดังกล่าวนั้นเป็นของโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่
ห่างจากชุมชนประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร
ในช่วงกลางวันนั้นจะมีเจ้าหน้าที่นำขยะไปทิ้งเป็นขยะจำพวกโฟม
จากการเขียนป้ายในการประชุมสัมมนาเศษวัสดุก่อสร้าง
แก้วขวดที่แตกรวมไปถึงขยะเปียก
ในช่วงกลางคืนก็มักจะมีการเกิดเหตุไฟไหม้กองขยะขึ้นครับ
ควันไฟนั้นลอยเข้าไปที่บ้านบริเวณของประชาชนที่อยู่โดยรอบ
บางครั้งต้องขอรถดับเพลิงจากเทศบาลตะบนไร่น้อยเข้าไปช่วยดับ
แต่ว่าช่วงหลังนั้นก็มีการนำรถไปไถดินปิดทางเข้า
เจษดาก็บอกอีกว่าเคยเข้าไปติดต่อกับทางด้านของโรงแรม
ก็ได้รับการปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้เป็นผู้จุดไฟเผาจากการ
แจ้งโรงแรมก็ไม่มีผลตอบรับหรือว่าแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเข้าไปตรวจสอบ
ว่าการนำขยะไปทิ้งในที่ดังกล่าวนั้นสามารถทำได้หรือไม่
เนื่องจากว่าเวลาเกิดไฟไหม้นั้น
จะส่งผลให้ลูกบ้านในชุมชนนั้นได้รับความเจ็บร้อน
อีกทั้งเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ลามเข้าไปที่บ้านบริเวณของประชาชน
ในช่วงเวลากลางคืนด้วยครับ